จะมาฟังการวิเคราะห์กันนะครับจากการที่กระทรวงเกษตรเขาจะลุย
ไปยึดคืนพื้นที่สอบประกอบจากนายทุนคุณผู้ชมเขามีการบุกรุกไปสร้างโรงแรม
ส่วนใหญ่เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยครับทั้งเชียงบรายทั้งภูเก็ต
ปฏิบัติการนี้จะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวไปถามพร้อมกัน
อาจารย์สุภาพสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
จริงๆเราก็ได้ยินมาจนชินชาแล้วนะครับประเด็นเรื่อง การที่นายทุนบุกรุก
ไม่ว่าจะเป็นบุกลุกป่าที่อยู่ในความครอบครองของกรมป่าไม้
อยู่ในความดูแลของสปกรอยู่ในความดูแลของกรมอุทยาน
แต่ว่า พอจะเอาเข้าจริงๆมันกลายเป็นมหากาพย์ ของความยืดเยื้อเรื้อรังมาทุกที
ปัญหาอยู่ตรงไหนครับอันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า ต้องนำส่งสู่ศาล
กว่าสารจะตัดสินสู้กันสามศาลเนี่ย หลายสิบปีครับ
เราจึงรู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ไปถึงไหน จนกระทั่งต่อมา
หน่วยงานต้นสังกัดไม่ว่าจะเป็นสปกกรมป่าไม้กรมอุทยาน
ก็จะมีกฎหมายออกมาว่าให้อำนาจ กับต้นสังกัดเหล่านั้น
สามารถยึดคืนที่ได้ ถ้าพิสูจน์ชัดเจนว่าเป็นการบุกรุก
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ต้นสังกัด ก็พยายามเลี่ยงไปในการที่จะใช้
ส่งฟ้องศาลดีกว่า เพราะว่าเคยมีประวัติว่าไปยึดเข้ามาแล้ว
แล้วเขาฟ้องกลับ ข้าราชการมีความผิดซะเอง
ติดคุกติดตารางก็เคยมี ฉะนั้นหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา
เพราะล่าสุด เห็นข่าวว่ารัฐมนตรีช่วยธรรมนัส
เตรียมจะยึดพื้นที่สปกร
จากนายทุนที่นำไปปลูกสร้างโรงแรม
ธรรมนัสจ่อยึดที่ดินสปกโรงแรมรีสอร์ท
ถามว่ายึดได้เลยโดยไม่ต้องส่งฟ้องศาลตัดสินใช่ไหม
ตอบว่ายึดได้ครับ เพราะรัฐบาลชุดที่แล้วได้ออกกฎกระทรวง
เปิดทางให้สปกสามารถ ดำเนินคดีได้ยึดที่ได้
วิธีการยึดก็คือว่า ให้กระทรวงออกเป็นคำสั่งกระทรวง
ให้สปกรออกประกาศยึดคืน
ปัญหาก็คือว่า ถ้ายึดคืนแล้วจะทำยังไงต่อ
ยึดคืนแล้วเราเคยเห็นว่าสมัยก่อน
ตอนเขายึดกันเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการไปทุบทำลาย
คนก็บอกโอ๊ยน่าเสียดายของ
ของเขา อุตส่าห์ก่อสร้างมาขนาดนั้นเนี่ยทำไมไม่ใช้วิธีการอื่น
ตอนหลังก็เลยมีประเด็นว่า จะนำมาเป็นพื้นที่ทำเกษตรกร

ทางออกที่ดีที่สุดก็คือว่า
ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า จะนำที่ยึดได้เหล่านั้นเนี่ย
มาเก็บค่าเช่า เอาเงินเข้าหลวง
โดยใช้อัตราที่กรมธนารักษ์ กำหนดเป็นฐาน
แล้วที่เป็นข่าวขึ้นมาวันนี้ก็คือว่า
ที่ดินที่อยู่ในข่ายถูกยึดเนี่ย มีที่ไหนบ้าง
ดูรายละเอียดนะครับที่ภูเก็ตครับ
ที่ภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่สปก.
มีโรงแรมมีรีสอร์ทตั้งอยู่ประมาณสามร้อยแห่ง
โอ้โห สามร้อยแห่งนะครับ
มีที่ไหนอีกครับที่สมุยครับ
สมุยมีประมาณหนึ่งร้อยแห่ง
ที่ไหนอีกครับที่เชียงรายครับ
เชียงรายมีพื้นที่ชุมชนที่บุกรุกเป็นพื้นที่สปก ยกตัวอย่าง
ง่ามหาวิจิรัยแม่ฟ้าหลวง

กลายเป็นอาคารพาณิชย์ให้เช่า
ทั้งหมดเนี่ยครับ ต้องยึดคืน
แล้วนำมาเก็บค่าเช่าทั้งหมด
สิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสประกาศออกมาผมถือว่า
เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก

เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
ถ้าดันไม่ทะลุร้อยเอกธรรมนัสก็เสียคนเพราะประกาศเปรี้ยงปร้างมาก
คอยดูว่าจะทำได้ไหม จะยึดคืนมาแล้วมาเก็บค่าเช่าได้ไหม
อย่างภูเก็ตเนี่ย มีตั้งสามร้อยแห่งทั้งรีสอร์ท ทั้งโรงแรม ที่บุกรุกที่สปก.มันเป็นไปได้ยังไงครับมากมายขนาดนั้น
ทีนี้ โดยประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ผมก่อติดติดตามเรื่องเหล่านี้มายาวนาน
คนที่ดินเอาที่ดินสปก ไปปลูกสร้างเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านพัก
ภาษาชาวบ้านเขาบอก ไม่ไม่ธรรมดา มีเงิน มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องมีเส้นด้วย ถึงจะทำได้
เส้นที่มีเป็นทั้งเส้น ทั้งเป็นเส้นนักการเมืองท้องถิ่น เป็นทั้งเส้นนักการเมืองระดับชาติ
และเป็นทั้งเส้น กับข้าราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง อยู่ในจังหวัดหรือเหนือขึ้นมากว่าจังหวัด
คือในระดับส่วนกลาง ข้าราชการที่มีตำแหน่งที่เกี่ยวข้อง ถ้าเขาเอาด้วยไม่ยากครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย พอเรื่องมันเฉาโชว์ขึ้นมา ติดคุกติดตาราง ถูกไล่ออกจากราชการมาแล้วก็หลายคนนะครับ
ถัดมา ตำรวจอัยการ ตำรวจอัยการบางทีก็ร่วมด้วยช่วยกันเพราะตำรวจเป็นคนดำเนินคดี
อายการเป็นคนตัดสินใจว่าส่งฟ้องหรือส่งไม่ฟ้อง
ฉะนั้นสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสประกาศเปรี้ยงปร่างออกมาคราวนี้
หนึ่งให้กำลังใจสอง จะคอยดูว่าทำสำเร็จไหม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกร้อยเอกธรรมนัฐก็คือว่า
ที่ประกาศเปรี้ยงปร้างจะยึดที่นายทุนที่ยึดสปก.เอามาประกาศ ให้เช่า
อันนั้นทำไปเถอะ แต่ว่าสิ่งที่มันคาใจคนอยู่เนี่ย
เรื่องในสปก.ที่ท่านดูแลอยู่ เรื่องของปารีณาไกรคุปกับคุณทวีไกรคุปสองพ่อลูก
เรื่องนี้ยืดเยื้อเรื้อรังมานานแล้วนะครับ
กรมป่าไม้ เขาก็มีหน้าที่ยื่นฟ้องไปแล้ว
แต่ว่าพอไปถึงชั้น ในชั้นตำรวจ
ตำรวจขณะนี้ ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมายี่สิบห้าคน
เพื่อมาถกกันว่า หลักฐานเห็นสมควร จะส่งให้อัยการฟ้องหรือไม่
ขณะนี้ยังค้างอยู่ ในยี่สิบห้าคนที่ไปเป็นคณะกรรมการเนี่ย
มีความเห็นแตกออกเป็นสามส่วน
แต่ว่าในส่วนของสปก ร้อยเอกธรรมนัสไปดูสิครับ
ความรู้สึกของคนทั่วไปขณะนี้มีความรู้สึกว่า
สปกใส่เกียร์ว่าง ในส่วนของที่ดินปารีนา
และที่ดินคุณทวีไกรคุป
อยากให้ร้อยเอกธรรมนัฐเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
เหมือนกำลังที่จะเอาจริงเอาจังกับการไปยึดที่นายทุนคืนมา
เพราะว่าเรื่องของคุณปารีนากับคุณทวีไกรคุบ
มันเป็นเรื่องที่เสียดแทงความรู้สึกคน
คนเขามีความรู้สึกว่า หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องอุ้มกัน
ช่วยเหลือกัน บ่ายเบี่ยงกัน ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมา
เพื่อให้คดีรอดพ้นคนก็คิดกันอย่างนี้ทั้งนั้น
ในขณะที่คุณปารีนาก็เดินหน้าเป็นองครักษ์
พิทักษ์รัฐบาลเป็นระยะระยะ ใครแหลมเข้ามา
แต่รัฐบาลคุณปรินาสวนหมด คนก็มองว่านี่ไง
แลกกับการที่ พยายามจะช่วยเหลือที่ดินของคุณปรินากับคุณทวีไกรคุป
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วยังยืดเยื้อเรื้อรัง
แล้วสุดท้ายไม่รู้คดีจะจบยังไง
ทั้งหมดนี้อยากจะบอกว่าคนเขาแคลงใจกันทั้งเมือง
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างร้อยเอกธรรมนัสจะไปเดินหน้าเรื่องอื่น
แต่เรื่องนี้จะทำให้ท่านมีปัญหา
ฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็